มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการติดตามดำเนินคดีคนขับรถทัวร์มรณะ
เป็นรถทัวร์สองชั้นซึ่งไปประสบอุบัติเหตุและทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบแปดคนนะคะ
บริเวณวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ก่อนหน้านี้หนึ่งในผู้รอดชีวิตให้ข้อมูลมาบอกว่า
ช่วงของการเกิดเหตุเห็นคนที่อยู่จากโซนด้านหน้า
น่าจะเป็นคนขับวิ่งขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วก็กระโดดออกไปทางหลังรถ
ตรงประตูเอ่อประตูฉุกเฉินครับ
หลังจากที่ให้ข้อมูลนี้ออกมานะคะตำรวจก็ติดตามสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิต
ทำให้ตำรวจสรุปเบื้องต้นแบบนี้
ช่วงของการเกิดเหตุตำรวจบอกว่าคนขับน่าจะยังอยู่ในรถ
เพราะว่าคนขับมีรอยถลอกตามตัว

นี่เป็นคำพูดเบื้องต้นของตำรวจนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทบุญรัฐสังเสวีรองผู้กำกับการ

นำทีมพนักงานสอบสวนเมื่อวานนี้
ลงพื้นที่ไปสอบปากคำ

และญาติของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

เพื่อรวบรวมหลักฐานทั้งหมดดำเนินคดี

เป็นคนขับรถรวมถึงดำเนินคดี

ซึ่งพลตำรวจตรีมนตรีจรรพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
บอกว่าการสอบปากคำครั้งนี้

ทั้งๆที่เจ้าของคดีเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับญาติของผู้เสียชีวิต จะได้ไม่ต้องเดินทางไป
ให้ปากคำที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้มีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงให้การบอกนายกฤษณะคนขับรถทัวร์ได้กระโดดหนีลงจากรถ
ก่อนเกิดอุบัติเหตุเป็นช่วงชุลมุน
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนนะคะคือสอบปากคำหลายคน
รวมทั้งสอบปากคำนายกฤษณะเองเชื่อว่านายกฤษณะ
ไม่ได้กระโดดหนีออกจากรถในช่วงที่เกิดเหตุ
เนื่องจากตามตัวของนายกฤษณะมีบาดแผลถลอก
ทั้งที่บริเวณแขนและลำตัวด้านขวา
นึกสภาพกับคนขับนะคะคนขับพวงมาลัยอยู่ด้านขวา
เวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นรถพลิกคว่ำในด้านขวา
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเป็นรอยในด้านขวาด้านขวาของเขาทั้งร่างกายเลยเนี่ยนะคะ
ซึ่งไปสอดคล้องกับรอยครูดไปตามถนนของรถทัวร์
และนายกฤษณะเองก็รับสารภาพว่าขับรถขณะเกิดเหตุจริง
ส่วนที่ผู้บาดเจ็บเห็นกระโดดหนีลงจากรถตำรวจ
บอกน่าจะเป็นเด็กประจำรถอีกคนมากกว่า
แต่ว่าตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานายกฤษณะไปสี่ข้อหานะคะ
ประกอบด้วยขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส

ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดและเสพยาเสพติดขณะขับรถ
โดยนายกฤษณะถูกฝากขังอยู่ที่เรือนจำกลางจังหวัดนครราชสีมาในตอนนี้ค่ะ
ส่วนการกู้ซากรถทัวร์มรณะ
เจ้าหน้าที่บอกคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ภายในสัปดาห์นี้
แต่ว่าก็ต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ผู้เชี่ยวชาญของกรมการขนส่งทางบก และผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทผลิตรถทัวร์
วบรวมพยานหลักฐานจากซากรถทัวร์ให้เสร็จสิ้นก่อนจึงสามารถเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ได้ค่ะ ครับ